สักครู่นี้ผมนั่งคุยกับทางน้ำเขาแล้วทนายรณรงค์ก็ฟังอยู่
คุณน้ำบอกว่าอย่างนี้ สี่วันที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามวันนี้ด้วย
คุณน้ำบอกปกติเขาทำงานเนี่ยรายได้เขาเฉลี่ยวันละพันห้า
วันก็หกพันบวกกับค่าโทรศัพท์ที่ซ่อมไปเองอีกพันสามเป็นเจ็ดพัน
นี่คือค่าเสียหายเบื้องต้นที่อยากนัดเจอเจรจาพรุ่งนี้
เจ็ดพันสามอ่าเรานัดกันสิบโมงพรุ่งนี้นะที่สอนอดอนเมืองใช่ไหมน้ำ
อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าที่นั่งกันอยู่เนี่ยไม่ได้เอาคุณมาฆ่าในรายการทีวีนะ
พยายามหาทางออกช่วยตัวคุณและครอบครัวคุณอยู่
คือส่วนหนึ่งเราต้องยอมรับว่าเราไปทำร้ายเขา
เราไม่ได้เจตนาที่จะไปทำแบบนั้นอันนี้รู้
แต่คุณต้องแก้ไขต้องรับผิดชอบเขาด้วย
เบื้องต้นเลยเขามีความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว เจ็ดพันสามร้อย บาท
คุณต้องไปดิ้นลนขนขวายมาให้เขา
ไม่งั้นเนี่ยถ้าเขาไม่ยอมหรือเขาพ้นจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ย
เขาดำเนินคดีถึงที่สุดขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวคุณต้องไปประกันตัวอีกซึ่งเป็นเงินอีกหลายหมื่นนะ
ต้องประกันตัว ต้องประกันตัวสู้คดีนะทำร้ายร่างกายเนี่ย

คุณด่าเขาเนี่ยมันยังไม่หนักถ้าคุณไปทำร้ายร่างกายเขานะ
ผมรู้ว่าคุณจะเสียใจจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่
แต่คุณต้องพร้อมรับผิดชอบสิ่งที่คุณทำลงไปด้วย
ก่อนที่มันจะไปยิ่งกว่านี้
ส่วนเงินที่โอนไปเนี่ยไปเข้าบัญชีใครเพราะเหตุผลอะไรเนี่ย
ถ้าคุณบอกคุณจำไม่ได้เลยผมว่าก็แปลกแล้ว

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเงินโอนแต่เบื้องต้นผมแนะนำอย่างหนึ่ง
ถ้าคุณโอนเงินเข้าบัญชีผิดแล้วคนที่โอนเข้าบัญชีผิดเขาเอาไปใช้
คุณก็ดำเนินคดีเขาฐานยักยอกทรัพย์
เดี๋ยวตำรวจก็ออกหมายเรียกให้ทางเจ้าของบัญชีมาที่โรงพักเอง
ซึ่งใช้ระยะเวลาหลายวันไม่ได้ไวอยู่แล้ว
แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบังคับใครแบบนี้

คุณจิติเจ็ดพัน สามโอเคไหมถ้าเกิดน้ำเขาเรียกเจ็ดพันสามเนี่ย ครับ
ได้ครับแต่ผมไปหายืมคนอื่นก่อนครับ

จะได้ไม่ต้องแบบโอ้โหไปต่อเนื่องคดียาวนาน
อันนี้เราเจรจากันแค่ตรงนี้นะยังไงต้องไปต่อ

สอนอดอนเมืองนะครับสิบ โมง ใช่ครับ

ถ้าคุณไม่มาเนี่ยผมไม่ได้อยู่ด้วยแล้ว
แล้วทางฝ่ายผู้หญิงเขาเอาเรื่องคุณเต็มที่แน่

มีประวัติติดตัวนะผมบอกคุณก่อนนะ

เราโอนเงินตั้งเก้าหมื่นเอาไปเอาไป

ต้องไล่คนคนที่คนที่ผมโอนผิดไปให้ไปแล้วครับ

อันนี้ผมถามพอดีมีท่านผู้ชมก็ถามมาด้วย

แต่ไม่รู้ว่าอยู่ดีมันโอนผิดได้ยังไง
ไปเก้าหมื่นบาทไปชื่อของบุคคลอื่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ

จริงแล้วอะพี่หนูก็ได้เตือนสติกับพี่ตลอดตั้งแต่คุยแรกตั้งแต่ยังไม่เกิดเหตุด้วยซ้ำว่า
ให้พูดจาดีก่อนคิดดีว่าโอนเงินให้ใคร
พี่บอกว่าให้หนูอะแสดงความบริสุทธิ์ใจ หนูก็ถ่ายบัตรประชาชนให้ดู
แต่พี่ก็ยังยืนยันว่าใช่ อะคุณน้ำผมผมถามหน่อยเดียวเดี๋ยวเวลาจะหมด
เดี๋ยวคนจะหาว่าโอ้โหไม่เห็นใจเขาเลยสมมุติถ้าเขาไม่มีเงินสดหาไม่ได้ไม่ทัน เจ็ดพันสามร้อย
เขาผ่อนเขาแบ่งอะไรนะอันนี้ผมถามแทนเฉยนะ
อันนี้หนูจะบอกว่าไอ้เจ็ดพันสามเนี่ยมันคือค่าเสียหายที่มันเกิดขึ้น
แต่ถ้าในคดีที่มันไปอะไรอย่างนี้คือมันผ่อนใจได้พี่

ทนายรณรงค์อันนี้เขาสามารถเจรจากลายเกลี่ยกันได้ใช่ไหมครับ
เบื้องต้นเขาเยียวยามาก่อน เจ็ดพันสามร้อย บาท

ถ้าประสงค์จะดูแลเขาจริงนะ

แต่ผมแนะนำนะ ไม่ใช่หายนะพรุ่งนี้
หายรอบหลังรณรงค์ไม่ไปด้วยเนี่ยเขาดำเนินคดีถึงที่สุดนะ

สัญญาลูกผู้ชายนะคุณจิตินะ ครับครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทา